ส่วนที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดบรยองนะครับจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ
ได้ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์ที่ศูนย์ราชการของที่อำเภอบ้านฉางนะครับ
เพื่อร่วมในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษครับ ที่บริเวณหน้าลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า
ในอำเภอบ้านฉางเป็นประธานเปิดโครงการจิตอาสาเฉพาะกิจทำความดีด้วยหัวใจ
ในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
โดยมีทุกภาคส่วนตลอดจนประชาชนจิตอาสาได้ร่วมโครงการอย่างคับข้างทีเดียวครับ
พระบรมราชานุสาวรีรัชกาลที่ห้า
และพื้นที่บริเวณศูนย์ราชการอำเภอบ้านฉาง
เพื่อแสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และที่สำคัญเพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนต่างตระหนัก
ว่าต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับครอบครัวสังคมและทำประโยชน์สุขต่อประเทศชาติต่อไป
ครับ ขณะที่ตำรวจน้ำสตูลได้ร่วมกันกับตชดที่ สี่สามหก และประชาชนจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ
นำน้ำดื่มสะอาดจำนวน หกพันหกร้อย ขวดที่ได้รวบรวมจากภาคเอกชนและประชาชน
มอบให้กับชาวบ้านหมู่ห้าของตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองสตูนครับ
หลังจากที่ชาวบ้านบนเกาะนั้นประสบภัยแล้งฝนทิ้งช่วงไปยาวนาน
นายมรดาตนาคมาผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้ากล่าวว่าสำหรับพื้นที่หมู่ห้าของตำบลเกาะสาหร่ายนั้น
มีประชาชนกว่าสี่ร้อยครัวเรือน
ชาวบ้านประสบกับปัญหาภัยแรงทั้งน้ำดื่มน้ำใช้ไม่พอ
โดยนำน้ำดื่มนั้นไปตอนนี้หาซื้อยากจากบนฝั่งครับ
ส่วนน้ำใช้นั้นอาศัยน้ำตามบ่อน้ำตื้นที่อยู่ในพื้นที่ครับ
โครงการจิตอาสาหน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสา
เราทำความดีด้วยหัวใจเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้น
หลังประสบกับปัญหาภัยแรงอย่างหนักทีเดียว
ขณะที่ถนนวังลูกเสือนะฮะตำบลเมืองใต้อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกด
นายสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติว่าที่สสศรีสะเกษเขต
หนึ่งพักภูมิใจไทยนำเด็กและเยาวชน
ซึ่งเป็นจิตอาสาช่วยภาครัฐด้วยการทาสีขอบทางครับ
เพื่อแสดงออกถึงการทำความดีถวายพระราชกุศล
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
และมุ่งมั่นเสริมสร้างค่านิยมพฤติกรรมทางบวกแก่เยาวชน
ให้มีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมด้วยครับ